พาคุณผู้ชมไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่กันหน่อย
ที่ไหนที่จังหวัดสุโขทัย
อยากได้โชคได้ลาบแบบเหนือก็ต้องไปพึ่งพาไอ้ไข่เหนือ

ที่นี่ฮะคุณผู้ชมฮะยังไม่รู้ใช่ไหมว่าวัดอะไร

แต่ถ้าร้องอ๋อไม่ว่ากันใครยังไม่อ๋อ

ส่วนใหญ่เข้าไปสักการะเข้าไปยังถ้ำเศรษฐีเนี่ย
แล้วไปกราบไห้กุมารไอ้ไข่เหนือ
ต้องเหนือเหนือหน่อยสุโขทัยนี่นับว่าเป็นภาคเหนือนะแต่เหนือตอนล่างจ้า จ้า

ดีอะไรเด็ดชาวบ้านและนักท่องเที่ยวก็ขอไปดูกันหน่อยถ้าหากว่าจะได้ความเป็นสิริมงคลต้องไปกราบไหว้ไอ้ไข่ตรงนี้ฮะจะอยู่บริเวณด้านหน้าของถ้ำเศรษ

หลายคนไปกราบไหว้ขอพรนะได้ตามนั้น
นี่ผมเห็นนะผมเห็นนะนี่คือภาพล่าสุดนะ
หลายคนทำตามที่ผมบอกแล้วเห็นอะไร
ด้านหลังไอ้ไข่ว่าวมาแล้ว

ถ้าได้ตามนั้นเอาว่าวไปถวาย

เออเด็กชอบไง

อันนี้ก็เอาไปให้ได้ไม่ว่าอะไรกันนะครับคุณผู้ชมครับ
หลายคนเข้ามาแก้บนนะน้องใบตองคุณชิสา ขวดน้ำแดงมีเป็นหมื่นขวด

ว่าอย่างนั้นนะ ไอ้ไข่เบาหวานขึ้นแล้ว

เคยทำให้คนทั้งหมู่บ้านถูกมาแล้ว

ตอนแรกมันชัดเราจะไม่เอาออกอยู่แล้วแต่มันเอียงไง

แล้วแต่คิดจินตนาการจะเป็นตามนั้นได้โชคได้ลาภหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกครับ จ้า